เจ้าของคลิปเนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าแมวดำที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ย

ตั้งสติตั้งใจดูแล้วไปหาคำตอบด้วยกันค่ะ

เอ้าเฮงลงมาแล้วทำไมยังมีอีกตัวเกาะอยู่

เห็นว่าวิ่งอยู่เหมือนเห็งเลย
อ้าวแต่เฮงไปเกาะตรงไหนอะคุณชิสา

งองูจอจาน

เอาน่ะเฮงเพื่อนเฮงไปด้วยสิ
ข้างล่างก็มีบอกเบอร์โทรของโชว์รูมด้วยนะ

เผื่อจะไปซื้อไปดูรถ ไม่ได้ให้ดูตรงนั้น
อ้าวไม่ใช่นะ โอ้โหช่างสังเกตจริงเลยเชียว

เอ๊เจ้าเฮงที่ก็มีอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ
แล้ว ดูมีวงเอาไว้ด้วย แม่ มาอยู่อะไรตรง นี้
ทำไมเลขเยอะจังทะเบียนขึ้นมาจากไหน
มันเยอะไปหมด เออ ทำไมเลขงง นี่แหละ
นี่แหละชาวเน็ตที่เขาได้ดูคลิปนี้ไง
เขาก็คอมเมนต์กันเหมือนกันว่าไอ้ที่วงไว้เนี่ยมันมาจากไหน
มันคืออะไรมันหมายความว่าอย่างไร

นี่ไงคอมเมนต์บอกเอาอีกแล้วนะเฮง

แต่ พอมีอะไรดีๆเด็ด

วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบสี่เองยี่สิบสี่

เอาเหรอ เหลือเวลาตั้งเจ็ดวัน